ไปดูกันที่เรื่องราวดีกันหน่อยดีกว่านะครับ
คุณผู้ชมสองนักแสดงคุณภาพค่ะได้เดินทางมาร่วมงานตลาดภาพยนตร์และโทรทัศน์นานาชาติฮ่องกงนะคะ
โดยความร่วมมือของกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ เป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินงานเลยนะคะ
เขาเองภูมิใจมากเลยที่ชาวต่างชาติมองว่าทีมงานสร้างภาพยนตร์แล้วก็ทีมงานการสร้างละครของทีมไทยมีฝีมือ
แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นการกระตุ้นให้ชาวต่างชาติค่ะ
หันมาลงทุนในการถ่ายทำภาพยนตร์ที่ประเทศไทยมากขึ้นค่ะ
ผลงานเราต่อเนื่องทั้งหนังทั้งละคร
เขาก็รู้สึกว่าเชื่อใจในประเทศเรามากขึ้น
ว่าเออคือเขาเรียกว่าอะไรอะเจ๋ง
เราต้องการจะเชิญชวนให้กับโปรดักชั่นทั้งจีนและฮ่องกงมาถ่ายทำ

เราต้องการแสดงให้รู้ว่าเรามีทีมงานที่มีคุณภาพ

ทั้งตากล้องจัดไฟสถานที่โลเคชั่นทุกอย่าง
เราสามารถรองรับมีมาตรฐานระดับเอเชีย
ที่สามารถมาลงทุนมาเซ็ตกองถ่ายที่ประเทศไทยได้เลยครับ
อย่างที่พี่ป้องบอกไปนะจริง สองสาม ปีที่ผ่านมา
อุตสาหกรรมภาพยนตร์หรือว่าละครไทยต่างชาติ

ขณะเดียวกันที่อีกหนึ่งคนค่ะก็เดินทางไปด้วยเหมือนกัน
คุณเก่งชาติชายมาร่วมงานเพื่อประชาสัมพันธ์ละครไทย
โดยเฉพาะละครตอนนี้กำลังฮอตฮิตติดลมบนมากนะคะ
บุภเพสันนิวาสตัวเองเนี่ยรับบทในเรื่องเป็นโกสาปานค่ะคุณชายบอกว่า

ภูมิใจที่ได้กระแสตอบรับดีทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย
แล้วก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าดีใจของชาวไทยค่ะ
ภาคภูมิใจสิครับเพราะว่าเป็นละครไทยนะฮะ
แล้วเราก็ทำงานอย่างตั้งใจนะครับแล้วก็
เพื่อนน้องพี่ดารานักแสดงทุกคน
ก็อย่างที่บอกมันมาจากการถูกกันกองที่ดี
แล้วก็บทที่ดีนะครับทีมงานที่ดี
ก็ช่วยทำให้ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จขึ้นมา
ที่สำคัญปีนี้เรามีละครที่โด่งดังด้วยแล้วก็เป็นที่เขาเรียกอะไรอะรู้จักของคนทั่วโลก
นะครับแล้วคนก็ให้ความสนใจว่าทำไมละครเราถึงดัง
ก็เป็นอะไรที่เป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่ที่น่าดีใจ
ถือว่าเรื่องนี้นะคะละครบุภเพสันนิวาสเนี่ยเป็นที่พูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างที่คุณเก่งบอกเลยนะคะแล้วก็
จะมีหลายภาคเชื่อว่ากำลังจะได้ติดตามกันด้วยนะคะที่จะมีภาคต่อ
รวมไปถึงภาคนี้ที่ถ่ายทำออนแอร์กันไปด้วยต่างชาติก็ให้ความสนใจ
เชื่อว่าหลังจากกลับมาจากฮ่องกงน่าจะมีข่าวดีกลับมาด้วยค่ะ
แต่งกายของไทยรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวไทยในบ้านเราตอนนี้เนี่ยกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์สิ่งสวยงามของบ้านเราอีกทางหนึ่งไปในตัวผ่านละครเรื่องบุภเพสันนิวาส